คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนนึงค่ะอายุ
เขาบอกว่าเขาไปใช้บริการโรงแรมม่านรูดที่เพชรบูรณ์
เขาก็ไปใช้บริการกับแฟนสาวของเขานี่แหละค่ะ
ในช่วงเวลาสองปีไปใช้บริการสี่ครั้ง
แล้วก็แต่ละครั้งไม่ได้อยู่ห้องเดิม
แต่ปรากฏว่ามันมีคลิปภาพ
ที่เขามีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาวของเขา

แต่เป็นลักษณะที่ว่าไม่ได้เป็นคลิปภาพแบบยาวเต็มนะ

ไม่กี่วิไม่กี่วิไม่กี่วิแต่เป็นร้อยคลิป
แล้วผู้ชายคนนี้ผู้เสียหายคนนี้เขาบอกว่าเขาจำได้
ว่าเป็นตัวเขาเขาจำได้ว่าเป็นแฟนเขา
คุณเอาภาพไปออกในโลกโซเชียลได้ยังไง
เขาก็ไปร้องไปคุยกับที่เจ้าของโรงแรมม่านรูด

ก็เลยมาร้องกับสื่อค่ะว่าแบบนี้จะทำยังไงดี
ช่วยหน่อยเพราะว่าเขาก็ไปใช้บริการโรงแรมม่านรูดแบบ

แล้วมีคลิปภาพเขาออกมาแบบนี้ได้ยังไงนะคะ
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสี่ปีนะคะ
ก็มาร้องเรียนกับนักข่าวไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ
มีคลิปภาพของเขากำลังมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาว
หลุดออกไปทั่วโลกโซเชียลเลยตอนนี้
คือเขาก็ยอมรับว่าเขาไปใช้บริการโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง
ที่เพชรชบูรณ์ก็คือในตัวเมืองเลยนะคะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบเขาก็ไป

จนถึงสิบสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย

ไปใช้บริการ สิบ สิงหาใช่ไหมคะ สิบเอ็ด
เจอคลิปตัวเองคือในช่วงเวลาแค่วันเดียว

คุณผู้ชมตัดต่อเป็นลักษณะเป็นสั้น
ไม่กี่วิไม่กี่วินาทีแต่มีเป็นร้อยคลิปเลยนะคะ
แล้วก็คลิปเนี่ยมันไม่ได้เห็นแบบชัดเต็มคุณภาคภูมิ
ผู้เสียหายบอกว่าเขาตัดต่อ
สีผิวไปปรับแสงปรับสีให้สีผิวไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนออริจินัล
ไปปรับเสียงเพื่อให้จำไม่ได้
แล้วในคลิปบางทีเนี่ยเหมือนกับว่ามีผู้ชายหลายคนมีผู้หญิงคนเดียว
แต่จริงแล้วเนี่ยมีแค่เขากับแฟนสาวของเขา
ตัดต่อเยอะอะค่ะเปลี่ยนสีผ้าห่มเปลี่ยนสีฝาผนัง
รีทัชใบหน้าเพื่อให้จำไม่ได้
แต่ตัวเขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายเขาจำได้แน่นอนว่าตัวเขาเอง
แต่ว่าแฟนสาวของเขาเนี่ยมันเห็นหน้าชัดนะ
คือตัวผู้หญิงเห็นหน้าชัดเลยค่ะ
ผู้เสียหายผู้ชายคนนี้บอกว่าเห็นคลิปแล้วตกใจมาก
เพราะเขาไปใช้บริการโรงแรมม่านรูดสี่ครั้งในช่วงสองปีที่ผ่านมา
แล้วแต่ละครั้งไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันด้วยนะคะ

เหมือนจะคลิปตั้งแต่ที่ว่าไปใช้บริการครั้งแรกเลยครับ
แต่ว่าเรา ไม่ไม่รู้ไม่รู้
เพราะเรายังไม่ได้ดูในทวิตเตอร์ไม่ได้ดูอะไร
คือช่วงนั้นยังเล่นทวิตเตอร์ไม่เป็นยังไม่ได้ใช้ไลน์ไม่ได้อะไร
แต่พอน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยครั้ง

ผมก็ไปใช้บริการนะครับปกติ
พอไปใช้บริการเสร็จปั๊บก็กลับมาห้อง

นึกยังไงไม่รู้จับโทรศัพท์มาแล้วก็เปิดไปที่ทวิตเตอร์
แล้วก็มีคนชื่อเสือน้อยขึ้นมาหน้าทวิตเตอร์เรา

แต่อันนี้เลื่อนไปมันก็คือแบบ
คลิปเขาเริ่มต้นมันก็จะคล้ายไปเรื่อยแล้ว
คือน้องอีกคนที่น้องที่ไปอันนั้นกับผมนะไปพักป้นกับผม
คือจะเป็นเสื้อน้องเป็นอะไรน้องมาผมก็เลยงง
ก็เลยเลื่อนลงมาดูลงมาดูเรื่อย
จนมาเจอคลิปนี้คือทั้งเป็นมีแค่เสียงก็มี

คือเป็นเสียงผมพูดเสียงน้องเขา
เสียงเหมือนผมรู้เลยว่าตอนนี้ผมทำอะไรอยู่อะไรอยู่ตรงไหน
ก็คือมั่นใจว่าออกมาจากตรงนั้นแน่นอน
เขาจะปล่อยสั้นมากเลยไม่ไม่ยาวอะไร
แต่ไอ้ก่อนจะยาวอยู่
แต่บางคลิปที่เขาเอาไปขายแบบถ้าเราต้องเข้าไปในแบบ
ที่เขาสมัครกันอันนั้นก็จะยาวเลย
เนี่ยเขาบอกเขาจำได้ไงตัวผู้เสียหายเขาจำได้
เวลาเป็นคลิปเสียงว่าเขาพูดอะไรไว้เขาทำอะไรอยู่เนี่ย
จำได้ถึงแม้ว่าจะไปตัดเป็นคลิปสั้น
ไปแบบปรับสีแต่งฉากใหม่อะไรอย่างนี้

คือเท่าที่ฟังเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นทางทวิตเตอร์

ซึ่งมันมีการเผยแพร่ไว้หลายคลิป
แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่เขากับแฟนของเขานะ
อยู่ที่เพชรบูรณ์ไปใช้บริการโรงแรมม่านรูด
คือมันต้องแยกตรงนี้ก่อน
ก็คือถ้าผู้ชายกับผู้หญิงที่บรรลุนิติภาวะแล้ว

ค้าขายประเวณีซื้อบริการทางเพศอะไรพวกนี้

ไปอยู่ด้วยกันในห้องพักจะโรงแรมแบบไหนก็แล้ว

เหมือนเขาเป็นแฟนกันก็ไปพักโรงแรมอย่างนี้
แต่เป็นโรงแรมม่านรูดแค่นั้นเอง แต่คำถามก็คือว่า ในโรงแรมที่เขาคิดว่ามันน่าจะปลอดภัย
แล้วเขาอยู่ด้วยกันสองคนกับแฟนของเขาเนี่ยภาพที่เขามีความสัมพันธ์ทางเพศกันเนี่ย
มันหลุดออกไปได้อย่างไร ใช่ค่ะเขาก็เลยพยายามย้ำว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็น
ห้องใดห้องหนึ่งในโรงแรมม่านรูดหรือเปล่าเขาก็เลยพยายามย้ำว่า
เขาไปแต่ละครั้งเนี่ยเขาเปลี่ยนห้องตลอดนะ ไม่ใช่ห้องเดียว
ดังนั้นหมายความว่าถ้าแอบถ่ายเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในห้องเดียว
เขาเปลี่ยนใช้แบบสี่ครั้งสี่ห้องแปลว่าคุณมีกล้องทั้งสี่ห้องเลยเหรอหรือยังไง
ส่วนที่ว่ามีคลิปเป็นร้อยแล้วก็แตกต่างกันไปหลายเรื่องหลายราวเนี่ย
เท่าที่ฟังก็คือคนที่แอบถ่ายเอาไปเหมือนกับพยายามทำให้มันเกิดคลิปเยอะ
แล้วก็เอาคลิปไปเผยแพร่เอาไปขายอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าใช้เขาคู่เดียวนั่นแหละเพราะแอบถ่ายเขาคู่นี้มาไง
ก็ไปดัดแปลงให้มันเป็นหลายลักษณะ
ใช่ นี่ไงทีนี้ผู้เสียหายเขาเลยไปคุยกับทางโรงแรมม่านรูดนะ
คือมันต้องไปถามทางโรงแรมม่านรูดว่าอ้าวภาพนี้มันออกมาได้ยังไง
ผมไปใช้บริการโรงแรมคุณผมจ่ายเงินปกติถูกต้อง
คุณมาแอบถ่ายแบบนี้มันผิดกฎหมายนึกออกไหมคะ
ใครจะเข้ามาติดกล้องคุณได้คุณติดเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เหรอ?
โรงแรมม่านรูดเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง อืม
ในห้องไม่มีการแอบติดกล้องอะไรเอาไว้เลย
แล้วก็ขู่ผู้เสียหายบอกว่าถ้าเกิดจะเอาผิดเอาอะไรเนี่ยไปแจ้งความเอาแล้วกัน
อย่างนี้ค่ะพยายามติดต่อเจ้าของโรงแรมม่านรูดด้วย
เดี๋ยวลองดูว่าเขาพยายามติดต่อพยายามอยากจะคุยว่า
มันจะยังไงเขาจะรับผิดชอบยังไงดูบ้างนะคะ
ผมโทรไปครับโทรไปปรึกษาเขา
พอดีผมโทรไปผมก็ถามว่าใช่ผู้จัดการหรือเปล่า
เขาก็บอกอ๋อใช่มีอะไรครับพอดีผมก็เลยบอกว่า
ผมมีปัญหากับโรงแรมพี่แล้วนะผมก็บอกตรง
เขาเลยถามว่าเอ้ามีปัญหาอะไรผมเลยบอกว่า
ผมโดนที่โรงแรมพี่แอบถ่ายนะ เขาก็เลยยืนยันออกมา
โรงแรมผมไม่มีอะขาวขาวผมก็เลยบอกว่า
พี่ผมมีคลิปแล้วคลิปมันไม่ได้มีแค่
วันนี้เมื่อวานนี้วันเดียวมันมีทุกครั้งที่ผมไป
เขาก็เลยบอกว่าคุณบอกชื่อจริงนามสกุลจริงคุณมาก่อน
แล้วค่อยมาคุยกับผมผมจะเอาไปให้ลูกน้องผมที่อยู่สพเมืองตรวจสอบก่อน
คือผมไม่เข้าใจผมเป็นฝ่ายถูกกระทำคือตรวจสอบผมเพื่ออะไร
นี่แหละคือเหมือนเขาจะไม่ค่อยให้ความร่วมมืออะไร

ผมก็บอกว่างั้นไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอแจ้งความแล้วก็มาเจอทีเดียว
เหมือนเจ้าของโรงแรมม่านรูดเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไร

ผู้เสียหายเขาก็เลยติดต่อไปที่ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมค่ะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะ
ซึ่งเขาก็แนะนำว่าให้สมัครกลุ่มไลน์ที่มีการส่งคลิปอนาจารย์กัน
แต่ว่าต้องเสียเงินสมัครสองร้อยบาท
พอโอนเงินเข้าไปเขาก็จะเชิญเข้ากลุ่ม
ในกลุ่มไลน์มีคลิปผู้เสียหายคนนี้เยอะเลยอะค่ะ
หมายถึงแบบให้ลองเข้าไปดูในกลุ่มพวกนี้

ที่เขาขายกันอยู่ในกลุ่มไลน์อะเนี่ย
คนอื่นผมมันก็มีนะไม่ใช่มีถึงคลิปผม

ผมผมจำที่ผมได้แค่นั้นเอง
แล้วคลิปเนี่ยก็คือเขาเขาไปทำอะไรคือไปขายหรือว่า
ขายครับแน่นอนคือขายเพราะว่า ผมสมัครไอ้กลุ่ม
กลุ่มคลิปไว้เพื่อพี่อาจารย์แกบอกว่าลองลองสมัครเข้าไปเพื่อให้โอนเงิน
แล้วพอผมโอนเงินไปก็มีคลิปผมอยู่ใน
คือตอนนี้คลิปผมไปอยู่กับกลุ่ม
ไม่รู้ว่ากลุ่มอะไรบ้างหมดแล้วทุกกลุ่ม
แบบแอบถ่ายอะไรอย่างนี้ของเขาครับ

สี่ร้อยห้าร้อยวันต่อคนนะครับ

แล้วข้างในกลุ่มมีอะไรบ้างพี่
ก็จะมีก็แอบถ่ายกับเนี่ย

แล้วหลังจากนี้เราจะ
ก็ผมคือผมไม่มีอะไรเสียนะ
ก็คือผมเปิดเกมผมเรียกร้องค่าเสียหายอย่างเดียวเลย
คือผมโดนประจานไปแล้วพูดกันง่ายดีกว่า
เพราะว่าคลิปมันตั้งแต่ปีที่แล้วหกศูนย์
นี่ผมโดนประจานมาเกือบสองปีนะ
พอลองเข้าไปดูในกลุ่มไลน์ที่เขาซื้อขายคลิปโป๊

ก็มีคลิปผู้เสียหายเขาอยู่ในกลุ่มไลน์เหล่านี้ค่ะ
ก็คือเหมือนกับก็โดนแอบถ่ายแล้วก็เอาคลิปไปขาย
ก็ไปตัดต่อแหละให้มันดูมีหลายคลิปหน่อย
ตัวผู้เสียหายก็เลยบอกว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ตัวเขาเองกับแฟนสาวเนี่ยได้รับความเสียหายหนักมาก
แล้วก็ถูกเจ้าของโรงแรมม่านรูดบ่ายเบียงคมขู่ด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่านอกจากคู่นี้แล้วเนี่ย
มีรายอื่นที่โดนแอบถ่ายอีกหรือเปล่า
มันไม่รู้ว่าใครไปใช้บริการโรงแรมม่านรูดแห่งนี้แล้วมีคลิปหลุดออกไปอีกหรือเปล่า
นี่ไงเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้นะคะที่สพเมืองเพชรบูรณ์นะคะ
ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ล่ะจะไปแจ้งความช่วงนี้ยังเป็นวันหยุดอยู่
ก็ตามเรื่องก่อนมาร้องเรียนผู้สื่อข่าวก่อนนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่โรงแรมม่านรูดที่ผู้เสียหายให้ข้อมูลเอาไว้นะคะ
ว่าอยู่ในตัวเมืองเพชรบูรณ์นะคะอยู่ติดถนน
ด้านหน้าก็มีกล้องวงจรปิดอยู่นะคะมีกล้องสามตัว
คือกล้องเนี่ยเขาติดตั้งเอาไว้ในระดับที่ไม่ค่อยสูงมากนักเท่ากับล้อรถนะคะ
ก็เลยคาดว่าน่าจะติดเอาไว้เพื่อถ่ายป้ายทะเบียนรถ
ว่ารถคันไหนคันไหนมาใช้บริการบ้าง
เนี่ย ผู้สื่อข่าวเรารายงานแบบนี้คือติดเอาไว้แบบ

ระดับเท่าล้อรถนะคุณภาคภูมิคือมันไม่เห็นหน้าอยู่แล้วอะนึกออกมา
แล้วรถพอเลี้ยวเข้าไปมันก็เห็นแค่ป้ายทะเบียนไง
แต่ว่าถ้ารักษณะโรงแรมพวกนี้ถ้าติดสูง

แต่ว่าต้องติดต่ำหน่อยเดี๋ยวลูกค้ากลัวอย่างเงี้ย หรือยังไง อืม นี่ไงไม่รู้เนี่ย แต่ก็ยังเปิดให้บริการตามปกติ

อะค่ะบางห้องนะคะ ก็มีคนมา
ยืนให้บริการแหละก็ตามระเบียบการดูแลลูกค้าของเขาก็มีคนมายืนโบกให้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคุณภาคภูมิจะไปสำรวจหรือยังไง ผมแล้วเป็นห่วงคนที่เคยไปนี่แหละแล้วรถเลิศ
เออ เห็นป้ายหมดเนาะว่าใครไปบ้าง ฟังจากผู้เสียหายคนนี้แล้วนะผมว่า
เจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ยต้องประสานนะเพราะเนี่ย มันคือต้นต่อแห่งเหตุอาชญากรรมข่มขืนอนาจารอะไรพวกนี้นะครับค่ะ ใช่
เพราะมันดูคลิปกันทั้งวันสมัครสองร้อยเนี่ยเข้าไปในกรุ๊ปไลน์กรุ๊ปลับอะไรก็ไม่รู้พวกนี้
แล้วมีคลิปกันทั้งวันนะมันเป็นต้นเหตุแห่งพวกคดีทางเพศอะ ซึ่งของพวกนี้มันคือต้องประสานกับทาง ใช่ใช่
จะเป็นแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่ที่มันเปิดพวกนี้ว่าเราจะไปไล่เอาผิดพวกนี้ได้ยังไง หรือคนที่เป็นสมาชิกอยู่เนี่ยอืม
ผมว่าต้องไปต้องไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ไปพร้อมกับพี่ที่เขาเสียหายนี่เลย
แล้วคนที่เป็นสมาชิกจะโดนด้วยไหมเนี่ยไปแจ้งความด้วยเนี่ย
อย่าไปกลัว ไปแจ้งว่าเฮ้ย นี่มันเอาคนคู่เดียวแล้วมาตัดต่อให้เราตั้งสองร้อยเป็นร้อยสองร้อยคลิป

ใช่ไหม มาหลอก เราว่าโอ้โหอันนี้ของใหม่อันนี้มีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นล่อซื้อ ตลอด

คนพวกนั้นสิ ไม่หมายถึงว่าคนที่เข้าไปดูเนี่ยโดนหลอกใช่ไหม
ถูกต้องใช่ไหม

แต่อันนี้มันซีเรียสนะแสดงว่าในสังคมไทยเนี่ย
มันมีห้องแบบนี้มีกลุ่มลับแบบนี้เนี่ย
เผยแพร่คลิปลามกอนาจารย์กันเยอะแยะไปหมดเลย
เสียแค่สองร้อยก็ดูได้แล้วเนาะ ก็ใช่ไง
เสร็จแล้วพอถ้าเกิดไอ้พวกที่มันโอ้โหแบบ
หื่นกามมันแบบมีอารมณ์ทางเพศแล้วมันหาทางออกไม่ได้มันทำยังไง

เดินออกไปเจอผู้หญิงเจอเด็กเจออะไรพวกนี้มันก็ไปก่อคดีนะฮะ